ประเทศไทยของเราท้องฟ้าครึ้มทั่วทั้งประเทศค่ะ

ฝนตกหนักและฝนตกสะสมค่ะ

ใครที่อาศัยอยู่บริเวณริมแม่น้ำหรือว่าตีนเขา
ต้องระวังน้ำท่วมนะคะดินโครนถล่มและน้ำป่าไหลหลากค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่อีสานและพื้นที่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทยค่ะ
เนื่องจากในขณะนี้นะคะมีหย่อมความกดอากาศต่ำ
ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามและก็ประเทศลาวค่ะ
นอกจากนี้ยังคงมีมรสุมฝนประจำฤดูค่ะคุณผู้ชม
ปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยค่ะ
ลักษณะแบบนี้จะทำให้ประเทศไทยของเรามีฝนตกชุกนะคะ
เป็นสีฟ้าทั่วทั้งประเทศแบบนี้
นะคะร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
ในขณะที่สถานการณ์คลื่นยังคงต้องเฝ้าระวังกันอยู่ค่ะ

บริเวณไหนที่มีฝนตกเนี่ยคลื่นมีโอกาสสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
ค่ะเพราะว่าที่นั่นเกิดเหตุเรือโดยสารนะคะ
เกยตื้นค่ะคุณผู้ชมบริเวณชายฝั่งเป็นเรือที่บรรทุกสินค้ามาค่ะ
นี่เลยค่ะพอเกยตื้นแล้วก็ขาดเป็นสองท่อนค่ะเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นนอกชายฝั่งจังหวัดโอโมริของประเทศญี่ปุ่นนะคะ
เรือลำนี้นะคะเป็นเรือสัญชาติปานามาแล้วก็ออกเดินเรือจากประเทศไทยด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ